ทีนี้คุณผู้ชมก่อนที่จะเล่าข่าวนี้ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ
หลายคนเข้าใจคำว่าจุติเนี่ยจุติแปลว่าอะไรคะ
เกิด จุติหลายคนเข้าใจแปลว่าเกิด
แต่จริงจุติแปลว่าตาย นี่ราชบัณฑิตยสถานไปดูได้เลยนะคะ นี่ไง
แปลว่าการเคลื่อนย้ายจากสภาพกำเนิดหนึ่งไปสู่อีกสภาพกำเนิดหนึ่ง
แล้วเขาใช้กับเทวดาเทวดาจุติ
ทีนี้หลายคนค่ะเมื่อวานนี้เขาบอกว่า
ไปแช่งนายก ไม่ใช่นะคะ
นายกรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ท่านวัยรุ่นขึ้นมาเห็นไหม
เปลี่ยนแสกทรงผมจากซ้ายปัดไปขวา
เมื่อวานเนี่ยแอบบ่นน้อยใจไม่เห็นมีใครทักเราเลย
เราแสกเปลี่ยนแสกมาหนึ่งสัปดาห์แล้วเมื่อวานนักข่าวก็เลยทัก นี่นี่
เนี่ย นี่เนี่ยจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมแต่อ้าวเรื่องแสกเดี๋ยวว่ากัน
เมื่อวานนี้คุณอนุชาบุรพัชชัยศรีโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ต้องการเพิ่มช่องทางการสื่อสารกับประชาชน
ก๊อฟเล่นไหม พี่เบิร์ตเล่นไหม เล่นฮะ เออมีแต่ไม่ได้เล่นฮะ
นายกบอกว่าเอาล่ะก่อนหน้านี้พอสแคสใช่ไหม
พี เอ็ม Podcast Prime Minister Podcast
ขอให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตช่วยจัดทำ
ให้มีการใส่เสียงเพลงเบาคอไป
มีความน่ารักลงไปด้วยน่าจะไม่เครียดนะคะ
คลิปแรกค่ะคุณผู้ชมความยาวหกสิบวินาที
อัพโหลดให้ประชาชนได้รับชม
ในช่วงเทศกาลตรุษจีน สิบสอง กุมภาพันธ์
ใครเป็นเอฟซีลุงตู่นะคะ
เตรียมชม สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ
ขณะเดียวกันค่ะการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะ
สิ่งที่นักข่าวเพิ่งจะสังเกตเห็นที่บอกไปก็คือ
ทรงผมของท่านนายกรัฐมนตรีเอ๊ะเปลี่ยนแสกใช่ไหม
และจริงนะเปลี่ยนมาหนึ่งสัปดาห์แล้วด้วย
ไม่มีใครสังเกตเลยจนท่านถึงกับเปลย
กับคนใกล้ชิดเอ๊ะทำไมไม่มีใครมาทักเรื่องทรงผมเรา
สุดท้ายนักข่าวก็ทักจนได้นะคะ
หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้น

ท่านนายกขาจากเดิมเนี่ยแสกซ้ายแล้วเปลี่ยนมาเป็นแสกขวาเนี่ย
ท่านถือเคล็ดอะไรไหมหรือว่าเกี่ยวข้อง
กับการที่ฝ่ายค้านเขาจะเปิดประชุม
ขอเปิดประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า
ในสัปดาห์หน้าเนี่ยท่านตอบว่ายังไงเห็นไหม

คือถ้าเกิดมันแสกมากแล้วมันจะเข้ามันจะหัวล้าน

กินเข้าไปแล้วก็จะกลายเป็นง่ามคือผู้ชายจะมีปัญหาอย่างนี้
ก็เลยท่านก็บอกว่ามันแสกผมมันเหลือน้อยไง

เพื่อให้เอาผมที่มันยาวกว่ามาปิดอีกฝั่งหนึ่งไว้
แล้วพี่เบิร์ตกับก๊อฟชอบแสกซ้ายหรือแสกขวา
แต่ผมรู้สึกว่าก็ทรงเดิมของท่านแค่เปลี่ยนการแจกเฉย
ฉันชอบชอบแสกใหม่นะ

เพราะผมมันเต็มขึ้นไงเพราะมันแสกมาปิดไง

คุณผู้ชมชอบชอบแสกซ้ายหรือแสกขวาลงไลน์มาบอกเราได้นะคะ

เอ๊ะท่านเปลี่ยนแสกเนี่ยอยากให้ดูหนุ่มเหมือนที่
คุณทักษิณมาต่อยมวยโชว์หรือเปล่าเห็นความฟิตเห็นความหนุ่มของคุณทักษิณ
ก็โยงกันไป ท่านตอบสั้นบอกว่าอย่าเอ่ยชื่อได้ไหม
เขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วเออจบค่ะ แม่ อ๋อเนี่ยนะกับอันเนี้ยนะ
นี่ค่ะเนี่ยค่ะแล้วประเด็นหนึ่งนะคะ
เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากนะท่านก็ถามว่านักข่าวมีใครเข้าใจไหม
รัฐบาลมีวิสัยทัศน์ถ้าไม่มีวิสัยทัศน์เรื่องของเหล่านี้ไม่เกิดขึ้น
แล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ในยุคของ Thailand หนึ่งจุดศูนย์
ก็คือยุคเกษตรกรรมเปลี่ยนมาเป็นอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีใช่ไหมคะ
มาเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วท่านบอกว่าเปลี่ยนมาเป็นยุคเทคโนโลยีไปดูนะ
ใครที่รวยจากการที่เทคโนโลยีเกิดขึ้นเรื่องของไทยคม
ก็พาดพิงไปถึงคุณทักษิณแล้วก็จะไปโยงกันก็เลยถามเรื่องนี้แหละค่ะ
แต่เมื่อกี้สิน้องตายนะคุณผู้ชมเสียงนั้นน่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสิริวัณรักษัตริย์เนี่ยพลีชีพมากนะ
ถามถึงน้ำมันยาวไปถึงน้ำมันใส่ผมเลยนะเมื่อกี้
ท่านใช้น้ำมันอะไรเนี่ยค่ะ

ใช่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะ
ผมเองก็มาถึงจุดที่ ต้องเปลี่ยนแสก

เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแสกดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองเปลี่ยนแสก